ใครถูกใครก็ดีใจนะคะ
อดคอดีใจกับเมียได้ไม่กี่วันสุดท้ายเมียหนีหายไปกับชายอื่นค่ะ
เหตุการณ์นี้เล่าให้ฟังแบบนี้เลยค่ะ
นายมณิษฐ์ปรานีอายุสี่สิบเก้าปีจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาดีใจมากเลยเขาถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะหกล้านบาท
แต่ด้วยความที่ว่าพี่มณิษฐ์เนี่ยแกไม่รู้หนังสือ
ไม่มีบัญชีธนาคารด้วยก็เลยฝากให้ดาวเมียรัก

เงินรางวัลที่ได้โอนเข้าบัญชีธนาคารของเมียรักทั้งหมดเพราะไว้ใจมาก
เขาอยู่กินกันมายี่สิบหกปีนะคุณผู้ชม เอาก็ให้ได้แหละ
สุดท้ายใครจะไปคิดว่าคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด
สามีไอ้ขวัญถ้ามันถูกมันก็เก็บเหมือนกัน

เอาอย่างนี้ก่อนเอานางดาวกับคุณมานิดก่อนนะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นค่ะนี่แหละค่ะก็เอาไปขึ้นเงินถูกไหม
เปิดบัญชีธนาคารใหม่โอนเงินให้ดาวนี่นะ

เขาบอกว่าได้เงินกันมาก็ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะฮะ
จู่นางดาวก็หายไปกับผู้ชายอีกคน
ที่บอกว่าเป็นญาติเป็นหลานพามาทำบุญขึ้นบ้านใหม่
เอาเหรอเดี๋ยวก่อนเอาผู้ชายคนอื่นมาบ้านแล้วบอกเนี่ยเป็นญา
เนี่ยเป็นญาติ ใช่พี่มณิษฐ์เขาก็บอก มาทำบุญด้วยกัน
เขาก็ไม่ได้เอกใจเพราะวันนั้นญาติมาเยอะจริงนะฮะ
เรื่องมันเริ่มจะยุ่งยากก็ตรงที่พี่มณิษฐ์กับนางดาวเนี่ย
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคุณผู้ชม
คืออยู่กินกันมานานก็จริงยี่สิบหกปีมีลูกด้วยกันสามคน

แต่คนที่นางดาวไปจดทะเบียนสมรสด้วยคุณผู้ชมฟังดี
ก็คือจ่าเทิดศักดิ์จ่าเทิดศักดิ์นี่นะพี่แกเป็นอดีตทหารพิการเป็นญาติของนายมณิษฐ์นี่แหละสาเหตุที่จดทะเบียนกับนางดาวเป็นเพราะว่าอยากจะให้หลานแล้วก็ลูกๆของนางดาวเนี่ยได้
สวัสดิการของรัฐสวัสดิการข้าราชการในการรักษาตัวในการเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็ในเรื่องของการเรียนของเด็ก
แต่ย้ำตรงนี้นะว่าพี่เทิดนี่นะ
ไม่เคยมีสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับนางดาวเลยนะ
จดทะเบียนให้อย่างเดียวด้วยความไว้ใจ

ตรงที่เมื่อวานนี้ค่ะนายมณิษฐ์นะฮะ

ไปออกรายการช่องหนึ่งของพี่หนุ่มกัญชัย
แล้วก็โทรศัพท์ไปหานางดาวกลางรายการเลย

นางดาวตอบมาด้วยคำพูดที่ทำให้ทุกคนต้องอึ้งค่ะ
ยังไงคะ บอกว่านายมณิษฐ์เนี่ยไม่ใช่ผัวของฉัน อะเป็นผัวของฉันที่ไหนล่ะไม่ใช่แล้วก็อ้างถึงกฎหมาย ฮะ
ด้วยว่าก็จะเป็นผัวได้ไงไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยอะ เออเ พราะฉะนั้นนายมนิตไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว อีกอย่างลอตเตอรี่ที่นำไปขึ้นเงินอย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปหลังลอตเตอรี่เขาเขียนชื่อนางดาวเอาไว้ไง ลอตเตอรี่ก็เป็นของฉันสิจะเป็นของนายมนิตได้ยังไง ส่วนเงินรางวัลค่ะนางดาวบอกว่าตอนนี้เงินยังอยู่อไอ้ยะ อ้าว อืมอ้ ออ่า อืมยู่ในบัญชีเนี่ยสามล้านบาท
จะโอนเงินมาให้ลูกสาวคนเล็กเนี่ยคนเล็กเนี่ยอายุสิบเอ็ดขวบเท่านั้นนะคุณผู้ชมให้ไปเลยหนึ่งล้าน ลูกคนกลางเนี่ยเดี๋ยวจะให้
แสนส่วนลูกคนโตเนี่ยให้อีกสองแสนแต่
ยังไม่ได้ระบุนะว่าจะโอนมาให้จริงหรือเปล่า

ส่วนเรื่องผู้ชายคนใหม่ที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่า
ธอบอกว่าเธอไม่มีนะผู้ชายคนใหม่ไม่มี

เอาจริงได้ยินแบบนี้เหมือนไม่ใช่แม่ตัวเองเลย
ตกใจมากเลยที่ได้ยินคำพูดแบบนี้

ความสัมพันธ์ของแม่กับชายคนใหม่
ลูกชายคนโตบอกนะไม่เคยรับรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยค่ะ
แต่หลังจากที่พ่อกับแม่เนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
เห็นแม่คุยโทรศัพท์เยอะซะละเกิน
ก็เข้าใจว่าอ๋อคงจะเป็นเพื่อนญาติญาติโทรมายินดีอะไรแบบนี้

ถ้าแม่จะกลับมาคืนดีกับพ่อหรือเปล่า
ก็แล้วแต่พ่อจะตัดสินใจ

ขณะเดียวกันที่นายมณิษฐ์ค่ะบอกเลยว่า

แต่คือนายมณิษฐ์เอาพูดตรง
พี่เขาเป็นผู้ชายที่รักเดียวใจเดียวจริง

บอกเลยว่าไม่อยากแจ้งความดำเนินคดีอะไรกับเมีย
เพราะว่าไม่อยากให้เมียต้องติดคุก

ยินดีนะทุกคนผิดพลาดกันได้

พี่มณิษฐ์พ่อคูณพ่อคุณชุนหัว

ในฐานะเราเป็นผู้หญิงนะลองนึกถึงภาพ
ผู้หญิงทุกคนอยากจะมีสามีอย่างนี้

ทีมข่าวเราไปสอบถามญาติค่ะ
ไปสอบถามว่าเอ๊ะนางดาวเนี่ยปกติแล้วเขาเป็นคนยังไงนะยังไง
ญาติก็เล่าให้ฟังว่าปกตินางดาวเขาเป็นคนที่แบบว่าชอบเที่ยวสังสรรค
อยู่บ้านไม่ค่อยติดเท่าไหร่หรอกนะฮะ
นางดาวไปรู้จักกับนายวิทยา
นายวิทยาเนี่ยเป็นชาวจังหวัดกาลสินนะ
ตั้งแต่ก่อนที่สามีเนี่ยตั้งแต่ก่อนพี่มณิษฐ์เนี่ยจะถูกลอตเตอรี่
พอหลังจากถูกลอตเตอรี่ก็พาผู้ชายคนนี้นายวิทยานี่นะ
มาร่วมงานทำบุญบ้านแล้วก็บอกกับทุกคนในบ้านว่า
เนี่ยเป็นญาติ หลานใช่ ญาติ กันญาติกันญาติ กัน
คือความบรรดายาดเขาก็ไม่ได้มานับหรอก
บางทีก็ญาติคนนู้นญาติคนนี้ครอบครัวรวมกันมามันเยอะ

หลังจากนี้เห็นบอกว่าอยากจะให้กลับมาเคลียร์ปัญหา
แบ่งเงินแบ่งทองกันให้แบบลงตัวสักทีนะ
แล้วก็ทางสามีเองรวมไปถึงทางคุณพี่เทิดศักดิ์ใช่ไหม
ที่เป็นจ่าทหารอดีตทหารที่เขาจดทะเบียนให้
เขาบอกเลยเดี๋ยวเขาอยากจะออกจากหมู่บ้านเลยนะ
ไม่อยากจะอยู่แล้วเพราะอะไรอับอายเหลือเกิน
อับอายจริงนะคะแล้วก็อยากจะขอฟ้องหย่านางดาวด้วย
จะไม่ทนอยู่ในสภาพนี้อีกแล้วค่ะ
แล้วก็ส่วนเรื่องผู้ชายคนใหม่นี้นะ
นางดาวเนี่ยเคยพามาหาพี่เทิดด้วยนะ
พามาแนะนำกับพี่เทิดแต่พี่เทิดเนี่ยรับรู้ความจริงทุกอย่าง

ก็เลยปกปิดความจริงเอาไว้นะคะคุณผู้ชม
ส่วนอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนตั้งข้อสงสัยตกลง

ถึงแม้ว่าลอตเตอรี่นั้นจะมีชื่อสลักของนางดาวก็จริง
นี่เป็นอีกหนึ่งคำตอบคำถามที่หลายคนอยากรู้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามครูเพิ่มค่ะ
ครูเพิ่มเนี่ยเป็นใครเป็นคนขายลอตเตอรี่
เขาขายอยู่หน้าธนาคารทกศที่ร้อยเอ็ดเออ ยังไง
คุณพี่คนขายเขายืนยันชัดเจนว่าจำได้แม่นเลย
คนมาซื้อไม่ใช่ผู้หญิงว่า
เป็นผู้ชายนายมณิษฐ์นี่แหละที่ต้องจำได้เป็นเพราะอะไร
ผมน่ะเชียร์เขาเลขนี้ซื้อเลยเลขนี้ซื้อเลย
เชียร์ไปเชียร์มาก็เลยจำได้ไงว่าลูกค้าเนี่ยเป็นคนนี้
ขออย่าให้เป็นลอตเตอรี่โอละเวงภาคสองเลยนะ
แต่ที่แน่ตอนนี้หกล้านดูเหมือนเงินมันจะกระจายไปเรื่อย
นี่จะกลายเป็นว่าถ้าไม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งชีวิตอาจจะสงบสุขกว่านี้นะคะ อืม